ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ตรวจสอบรัฐบาลเหมือนกัน
ล่าสุดนี้จะไปตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินของคอรมอประยุทธ์
ไปดูกันว่ารัฐมนตรีต่างๆมีตัวเลขเม็ดเงินในบัญชีสักเท่าไหร่นัก
ทรัพย์สินมีค่ามูลค่ามหาศาลขนาดไหนนะครับหนี้สินมีหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับวันนี้ปปชเขาได้มีการเปิดเผยตัวเลขบัญชีทรัพย์สิน
ของบรรดาเหล่าคอรมอในคอรมอประยุทธ์สี่
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพบว่าก่อนรวยสุดก็มีตั้งแต่หลักพันล้านบาทครับ
รวมทั้งของสะสมมูลค่าแพงอย่างเช่นวัตถุโบราณ
พระเครื่องต่างเหล่านี้ก็มีเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากรัฐมนตรีที่ถือว่ามีทรัพย์สินมูลค่าสูงที่สุดก่อนนะครับ
ท่านนั้นก็คือหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพิ่งมีการปรับโยกย้ายตำแหน่ง
หลังจากที่มีการประกาศปรับคอรมอล่าสุดนะครับ
ทรัพย์สินเนี่ยมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ในจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนี้นะครับ
คุณผู้ชมพบว่าที่ดินส่วนใหญ่
จะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง
เพราะว่ามูลค่าของที่ดินที่หม่อมหลวงปนัดดามีนะครับ
คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
นี่คือรัฐมนตรีที่เรียกได้ว่าอู้ฟู่ที่สุดครับในคอรมอประยุทธ์สี่
ถัดมาครับนั่นก็คือคุณสุวิทย์เมสินทรีย์นะครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็โยกข้ามห้วยมานะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไปนั่งช่วยดูแลเรื่องของ
การค้าการขายในเรื่องของเศรษฐกิจพอสมควร
เมื่อมาดำรงตำแหน่งนี้พอมีการตรวจสอบตัวเลขทรัพย์สิน
แล้วก็พบว่ามีทรัพย์สินกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านบาทครับ
ในจำนวนนี้ด้วยความชื่นชอบของอาจารย์สุวิทย์นะครับ
อาจารย์เขาชอบสะสมวัตถุโบราณต่างๆรูปปั้น
ไม่ว่าจะเป็นพระโบราณวัตถุโบราณเครื่องปั้นดินเผา
เสาหินเมืองจีนนะครับ ก็พบว่ามีมูลค่ากว่าประมาณสัก ยี่สิบสาม ล้านบาท
มีการรวบรวมไว้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายการด้วยกัน
หลังจากนั้นครับก็มีอีกหลากหลายคนครับ
โดยเราไปตรวจสอบกันต่อนะครับรายงานของปปชก็พบว่า
รัฐมนตรีหน้าใหม่อีกสี่คนก้าวเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นครั้งแรก
ในคอรมอประยุทธ์สี่นั้นมีทรัพย์สินเกินร้อยล้านบาททั้งหมดนะครับ
ที่น่าสนใจก็คือนางสาวชุติมาบุญยประภัสสรนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พบว่ามีทรัพย์สินกว่า สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
ในจำนวนนี้ก็คือเป็นใบฝากทองคำแท่งน้ำหนักรวม สองร้อยยี่สิบ บาท
แล้วก็ใบซื้อทองคำแท่งน้ำหนักรวม หก กิโลกรัมด้วยกัน
มาก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์มีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท
จำนวนนี้ก็จะเป็นอัญมณีเป็นเครื่องเพชร สามสิบ กว่ารายการ
แล้วก็พระเครื่องรุ่นดังสามสิบรายการอย่างเช่น
สมเด็จพระเกตชายโยสมเด็จวัดระคังพิมพ์ใหญ่
พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่
พระซุ้มกอกำแพงเพชร พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเป็นต้น
รวมมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท
ขณะเดียวกันครับปปชก็ยังเปิดเผยทรัพย์สินของครม.
ที่พ้นจากตำแหน่งสองคนได้แก่พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พบว่ามีทรัพย์สินกว่า เก้าสิบห้า ล้านบาท
และอีกหนึ่งท่านนะครับพลเอกภัยบุญคุ้มฉายา
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีทรัพย์สิน สี่สิบเจ็ด ล้านบาท
นอกจากนี้ยังเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่พ้นตำแหน่ง สาม คน
ที่น่าสนใจเนี่ยได้แก่พลเอกธีรชัยนาควานิชมีทรัพย์สิน แปดสิบแปด ล้านบาท
เมื่อเปรียบเทียบกับทรัพย์สินสมัยที่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ตอนที่รับตำแหน่งสนชปี สองพันห้าร้อย
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สิบแปด ล้านบาท
พบว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบ ล้าน
เมื่อเทียบกับสมัยเมื่อตอนยื่นบัญชีทรัพย์สินเข้ารับตำแหน่งใหม่ครับ